ส่วนที่ลำปางไปลงแขกเกี่ยวข้าวกันไปกันหลายคน
แต่มีคนนึงนะครับเกิดคุ้มคลั่งขึ้นมาเอาปืนยิงญาติญาตินะครับ
ยิงญาติญาติเนี่ยเสียชีวิตหนึ่งบาดเจ็บหนึ่งตำรวจไปล้อมจับนะครับ
ก็ได้รับบาดเจ็บไปอีกหนึ่งนายหลังก่อเหตุก็หนีเข้าป่าไปกบดาน
แต่คุณผู้ชมเขามีอาการผิดปกติฮะเหตุยิงกันกลางทุ่งนาครับ
หมู่บ้านทานในอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางทำให้นางสสิประภาอมรศรีวัฒนา
อายุห้าสิบห้าคนนี้เธอเสียชีวิตเพราะว่ามีแผลถูกยิงสามนัดที่ราวนมที่แก้มที่มือซ้าย
ส่วนไนโกครับถูกยิงที่มือซ้ายหนึ่งนัดเหตุเกิดช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้
ส่วนผู้ก่อเหตุคือนายพีระอมรสิริวัฒนาหรือว่าอาหานะครับ
อายุห้าสิบห้าปีเป็นญาติกันนั่นแหละแล้วก็หนีไป ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองระดมกำลังกันล้อมจับตลอดทั้งคืน
ตอนที่ล้อมจับเนี่ยนายอาหารเนี่ยนะครับใช้ปืนยิงสวนออกมานะครับ
กระสุนถูกสิบตำรวจโทนิพัฒน์กาจูท่านเป็นชุดสืบสวนสภแม่เมาะ
ได้รับบาดเจ็บที่ขาขวาครับนำตัวท่านส่งโรงพยาบาล
ส่วนนายอาหานี่เขาชำนาญพื้นที่เดินลัดเลาะลัดเลาะเข้าหุบเขาไป
กระทั่งช่วงเช้าวันนี้คุณผู้ชมจับตัวได้แล้วไปเจอนุ่นที่เนินผาห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณสองกิโลเมตร
ไปพบว่าอาหาเขานั่งพูดพึ่มพำพึ่มพำอยู่คนเดียวครับตาเหม่อลอย
เจ้าหน้าที่จึงคุมตัวลงมา ตลอดทางนายอาหารเนี่ยยังบ่นพึมพำพึมพำเป็นภาษาถิ่นตลอดเวลาด้วย
จึงนำตัวขึ้นรถไปสอบสวนที่สพแม่เมาะนี่ครับเอาตัวลงมาแล้วฮะ
โอ้โหต้องไปควบคุมกันหลายคนเลย
สอบสวนเบื้องต้นก่อนเกิดเหตุญาติญาติเนี่ยกำลังลงแขกเกี่ยวข้าว
อาหารก็มา มาขอข้าวเขากิน

จากนั้นก็นั่งพึ่มพำพึ่มพำคนเดียวจู่
เกิดเหตุไม่คาดคิดอาหารชักปืนยิงใส่ญาติญาติครับ
ทำให้นายโกได้รับบาดเจ็บที่มือแล้วก็หันไปยิงนางศาสิประพาเสียชีวิต
ญาติให้ข้อมูลบอกว่าก็ยังไม่ชัดเจนนะว่าอาหารเนี่ยเป็นผู้ป่วยจิตเวชหรือเปล่า
เพราะว่าเขากับญาติญาติก็ไม่เคยมีปัญหากันมาก่อนครับ
ขณะที่ตำรวจคุมตัวไปสอบสวนนักข่าวพยายามสอบถาม
นายอาหารก็ยังพูดจาไม่รู้เรื่องครับ
นายสุรัตน์เป็นพี่ชายต่างมันดาของนายอาหารเนี่ยนะครับเล่าบอกว่า
วันก่อนน้องชายอารวาสหนักเลยบอกคนมีไล่มีคนมาไล่ฆ่าเขา

ต้องไปแจ้งผู้นำชุมชนครับให้พาน้องชายไปรักษาหน่อยเดี๋ยวมันจะเกิดเหตุร้ายขึ้น
ในที่สุดมันก็เกิดขึ้นจริง
ทั้งนี้น้องชายเคยฆ่าคนตายมาแล้วสองศพด้วยนะ
เพิ่งออกจากคุกมาสองปีแล้วศพนี้เป็นศพที่สาม
ขณะที่เมื่อวานนี้เขาก็ถูกน้องชายยิงสวนออกมานะ
จากป่าข้างทางระหว่างพาเจ้าหน้าที่ไปดูจุดเกิดเหตุฟังเขาเล่าหน่อยครับ
ผมว่าไม่ปลอดภัยนะพี่ดาบไม่ปลอดภัย
เรามีแค่สามคนเดี๋ยวเขาซุ่มยิงเราเนี่ยทำไง
เขาก็เห็นด้วยใช่แล้วผมก็โทรหาญาติพี่น้องทางนี้
พอดีขึ้นมาอยู่ที่นี่ก็ยิงใส่ข้างหลังเลย
ปั้งมีมันใบไม้ล่วงเลย
วิ่งก็เอาตัวหลอกวิ่งได้การวิ่งวิ่งกันเลยก็เจอเลย
คนนี้เมายาตลอด หลังจากนั้น
แล้วก็ทางการก็ขอและขออีกขอและขออีกก็ไม่รู้เป็นไง

นักข่าวถามเรื่องยาพี่ชายเองก็พูดถึงเรื่องยา
แต่ยังไงก็ตามนะครับเดี๋ยวต้องตรวจเรื่องของสารเสพติดในร่างกาย

แล้วก็ตำรวจจะสอบสวนผู้ต้องหาต่อไปครับ